จู่เนี่ยเธอก็อึมขึ้นมาทันตา

ไปถามมาให้กับเราเลยนะคะ

ไปเพิ่มอึมมาหรือเปล่าไปเสริมอึมมาหรือเปล่า
ได้มีการพึ่งเทคนิคทางการแพทย์หรือเปล่านะคะ
ซึ่งสาวมิวเองก็เบรกเอี๊ยดเลย

เนี่ยเป็นเทคนิคของตัวเองล้วน

จะไปอัพไซต์มันก็คงจะไม่เหมาะ
ส่วนแฟนที่คิดถึงผลงานของเธอก็อดใจรอกันหน่อยนะคะ
ปีนี้มีเสิร์ฟทั้งจอเงินจอแก้ว
เอาให้จุใจกันไปเลยจ้า
ปีนี้มันก็มีภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่อง

ดูมีหน้าอกหน้าใจนิดนึง
ใช่ค่ะ ก็ก็ต้องแบบ ค่ะ

ก็คือเทคนิคทางการใส่เสื้อผ้า ไม่ได้ไปเสริมอึมใดมา ใช่
ไม่ไม่ค่ะก็ต้องใช้เทคนิคนิดนึงค่ะ
ไม่กล้ายังไม่กล้าขนาดนั้น

เพราะฉะนั้นจริงแล้วเราแค่ประมาณนี้แหละ
พอแล้วกำลังแบบกำลังดี

คือนี่ก็หักตั้งแต่นิ้วเท้าขึ้นมาแล้วอะ
มันยังไม่เห็นจะนูนเหมือนคนอื่นเขาเลยอะ

เพราะมันก็ดูเติบโตขึ้นจริง

ผู้หญิงเรามักจะมีเทคนิคการ

แอปช่วยก็ดันได้เหมือนกัน